คุณผู้ชมครับเมื่อวานเราเล่าเรื่องราวของแม่ชาวสุโขทัยนะครับ
ที่เอาลูกเป็นเด็กชายวัยแค่ขวบเศษไปฝากอาของเด็กเลี้ยง
ใช่ฝากอาเพราะว่าตัวเองไปทำงานที่อื่น
และอาก็รับอาสาที่จะเลี้ยงเด็กเองนะครับ
จากนั้นอาเนี่ยก็บอกว่าเพื่อนข้างห้องเช่าเนี่ย
อาสาต่อในการที่จะเลี้ยงดูเด็กชายวัยหนึ่งขวบเศษคนนี้
แต่จากนั้นเพื่อนข้างห้องหายไปเลยฮะ
ตลอดระยะเวลาสามเดือนผู้เป็นแม่ชาวสุโขทัย
ก็พยายามที่จะตามหาลูกให้เจอนะครับ
เพราะว่าคิดถึงสุดหัวใจและท้ายที่สุดก็ร้องเรียนมูลที่ปวีนา
เมื่อวานนี้เราเพิ่งเสนอข่าวว่าตามหาเด็ก แต่คุณดูภาพข่าววันนี้ เจอแล้ว ใช่ อันนี้คือแม่กับลูกเขากอดกัน แม่กับลูกกอดกันนะฮะเป็นนาทีที่แม่เนี่ยหอมลูก

ขวบกับหกเดือนด้วยความรักแล้วก็ดีใจเหลือเกินนะครับ
หลังได้รับการช่วยเหลือให้คืนสู่อ้อมกอดนะครับ
ก่อนหน้านี้นางสาวนัทถาอยู่คำ

เข้าพบแล้วก็ร้องทุกข์ต่อนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
แล้วก็เล่าเรื่องราวแหละว่าเธอเอาลูกชายวัยขวบหกเดือน
ไปฝากอาของเด็กให้เลี้ยง

ก็รับอาสาในการเลี้ยงจากนั้นอาของเด็กนะครับ
ก็ถูกนางพัชรีอุดสุรินคนข้างห้องเนี่ย
คือทำทีทำท่าเหมือนจะเลี้ยงเด็กให้
แต่สุดท้ายพาเด็กหนีหายไปเลยนะฮะสองสามเดือนนะครับ
ตัวผู้เป็นอาก็พยายามแล้วพยายามเล่าในการที่จะตามหา
โดยที่ไม่กล้าบอกแม่บอกแม่เด็กกลัว

ก็พยายามหาเองเนอะ
สุดท้ายหาไม่เจอก็ต้องสารภาพต่อแม่เด็ก
และแม่เด็กก็มาร้องเรียนต่อมูลที่ปวีนา
ที่ปวีนาก็เข้าร้องทุกข์ต่อตำรวจ

ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นางปวีนาพานางสาวณฐา

หลังทราบข่าวว่าพันธ์ตำรวจเอกสมชายชำนิ

เด็กชายวัย๑ขวบหกเดือนได้แล้ว

ซึ่งนางพัชรีลักพาตัวน้องกร
ไปอยู่จังหวัดมหาสารคามนะคุณ

ถึงกับวิ่งเข้าไปโผล่กอดลูกชายด้วยความดีใจแล้วครับ

แล้วก็ขอบคุณทางมูลที่ปวีนาหงษกุล
ขอบคุณทางตำรวจสพนครสวรรคโลก
ทุกนายที่ช่วยเหลือลูกชายได้อย่างรวดเร็ว
และลูกชายกลับมาสู่อ้อมกอดอ้อมอกได้อย่างปลอดภัยนะครับ

นางพัชรีคนข้างห้องที่เอาเด็กไปเนี่ยนะฮะ

ทราบว่าได้เลี้ยงน้องกรแล้วเกิดความรักความเอ็นดู

และน้องกรเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายเหลือเกินนะครับ

เลี้ยงดูเหมือนลูกในไส้เลย
แต่พาหนีไปอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนู้น
หนีไปไกลพ่อแม่เขาเลยนะจากสุโขทัยใช่ไหม

คุณปวีนาได้ฝากเตือนผู้เป็นพ่อและแม่
และผู้ปกครองทุกคนให้ดูแลบุตรหลานให้ดี

ที่สามารถช่วยเหลือกลับมาได้อย่างปลอดภัยครับ

ถือว่าวันนี้เป็นความสำเร็จนะคะที่ตำรวจได้ทำงาน
เพื่อเอาลูกเขาเนี่ยมาสู่อ้อมอกของของแม่นะคะ
แต่มันจะไม่มีวันอย่างนี้เสมอไป
เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเอาไปขาย
หรือเอาไปออกนอกประเทศหรืออะไรไปทำอะไรต่างเนี่ย
ซึ่งเราหาไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ตรงนั้นเป็นเรื่องที่ เราจะต้องคิดนะว่า
ผู้เป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยจะต้องใส่ใจ
แล้วก็ถ้าไม่พร้อมก็อย่าไปเพิ่งมีลูก
แต่ถ้าพอมีลูกจะต้องมีความพร้อมที่จะต้องดูแลด้วยตนเอง
หรือไม่เช่นนั้นก็จะต้องมีความพร้อมที่จะฝากพ่อแม่
หรือปู่ย่าตายายอะไรที่มีความพร้อมด้วยนะคะตรงนี้ค่ะ
นี่แหละฮะคุณปวีนาก็บอกว่าโอ้โหได้รับเรื่องแบบนี้มาเยอะไงคุณ
เรื่องร้องทุกข์แบบนี้ก็ช่วยเหลือกันไป
ตามเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ
แต่เคสนี้เคสน้องกรถือว่าโชคดีมากนะฮะ

ใช่ค่ะแม่ก็โล่งใจเลยนะคะแล้วก็
ทีนี้ก็กลับรับลูกรับน้องกรกลับมาเลี้ยงเอง